งูเหลือมตัวนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วมันมาอยู่ที่ตลาดแห่งนี้ในจังหวัดชนบุรี
บอกว่าอยู่มาเป็นปีเพิ่งจะจับได้ไม่กี่วันนี้เอง
อยู่กันยังไงครับชาวชุมชนนี้เป็นปีเพิ่งจะจับตัวได้ไม่กี่วันนี้เอง คุณพูดใหม่สิอยู่มา
ทำไมไม่อยู่ต่อไปเลยล่ะ อยู่ต่อไม่ได้แล้วต้องจับไปแล้วชาวบ้านไม่สบายใจฮะ
ที่นี่คือตลาดชุมชนเป็นตลาดบ้านเตาถ่านตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบเขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านเอามาจับโอ้โหอ้าปากหวอเลย ว้าย
เนี่ยฮะงูเหลือมขนาดใหญ่มันติดฮะตัวมันติดขาลูกกรงเหล็กนานเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ติดอยู่อย่างนี้ออกไม่ได้อะเห็นแล้วก็สงสารแต่ชาวบ้านเขาก็กลัว
จับเองได้ไงให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญชำนาญมาจับดีกว่าครับ
เจ้าหน้าที่นะฮะเขาจับงูเหลือมตัวใหญ่เนี่ยเอาออกมาจนได้ช่วยมันจนได้
งั้นไปดูหน่อยขนาดความยาวของมันเป็นยังไง
นี่ฮะเขาบอกว่าความยาวมันนะสี่เมตร ฮะ
คุณลองนึกภาพนะ งูเหลือมอยู่ในแหล่งชุมชน ปีนึง
มันอาจจะอยู่ตั้งแต่ตัวยังไม่สี่เมตร
ไม่แน่ใจว่ามันตัวขนาดไหนนะ
มันก็กินหนูกินอะไรไปเรื่อยตอนนี้มันใหญ่เต็มที่
ไปได้ครับน้องใบตองเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่า
มันอยู่กับพวกเรามานานนับปีแล้วค่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่เคยเห็นมันทั้งตัว
นี่คือครั้งแรกที่เพิ่งได้เห็น
ชาวบ้านจ๋าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนที่เห็น
มันทำอะไรยังไงกันบ้างครับ

งูมาไงครับ ไม่เห็นนะงูมันอยู่ในท่อนะลูกข้างบ้านป้า

อยู่มานานแล้วน่าจะอยู่มาหลายปีแล้วค่ะ

กลับไปนะป้าสบายใจป้าโล่งใจป้ากลัวแล้วเกิน

ไม่รู้ไม่เห็นไงคือมัน มาเมื่อ สองสามเดือนนี่แหละมันคนก็เห็นกัน

ไปถามคุณป้าว่าไม่เสียใจเหรอ

ไม่ผูกพันไม่อะไรอวรจับไปเถอะ
แหมถ้าหนูเนี่ยนะนักข่าวผูกพันกับมันนักแล้วก็

อยู่บ้านหนูสิลูก
คืออย่างนี้ครับชาวบ้านเขาเห็นมาเป็นปีจริง
แต่จะจับมันก็ไม่ใช่ง่ายเพราะมันอยู่ในท่อถูกไหม
เวลามันโผล่มามันก็โผล่มาแต่หัว
พอคนทำท่าจะไปจับมันมันก็มุดลงท่ออีก
และจะให้ครั้นว่าไปไล่ทุบท่อ

โอ้โหงั้นลื้อตลาดนะคะเนี่ย
แต่วันนี้มันเสียท่าแล้ว
มันออกจากท่อแล้วมันดันไปติดอยู่ตรงลูกกรงเหล็ก
สุดท้ายก็เอาออกไปจนได้นะครับ

คาดว่าน่าจะอยู่ฟรีไม่ยอมจ่ายค่าแผงมาเป็นปี
คนอื่นพ่อค้าแม่ค้านี่เขาจ่ายตรง
อย่างนี้ต้องมีปรับย้อนหลังไหม